ประจำทางเสียหลักไปพุ่งชนกับรถเก๋งสามคัน
รวมทั้งรถโดยสารอีกหนึ่งคันนะครับที่นครอิสตันบูลของตุรกี
โดยเหตุการณ์นี้ครับกล้องของรถคันหนึ่งสามารถจับภาพเอาไว้ได้

นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
บนถนนหลวงสายหนึ่งในนครอิสตันบูลของตุรกี
โดยจากภาพคุณผู้ชมจะเห็นได้นะครับว่าคนขับรถประจำทางคันนี้
กำลังมีปากเสียงกับผู้โดยสารคนหนึ่งขณะที่รถนั้นกำลังจอดอยู่
ซึ่งคนขับรถประจำทางก็ใช้มือผลักอกผู้โดยสารรายนี้
เป็นเหตุให้เกิดความไม่พอใจกันอย่างมากครับและเมื่อรถกำลังจะแล่นเข้าสู่บนท้องถนน
ผู้โดยสารรายนี้จึงได้หยิบร่มนะครับขึ้นมาฟาดคนขับรถ
ซึ่งคนขับรถเองก็พยายามจะใช้มือปัดป้องรบออกไป
แต่ว่าชายคนนี้กลับผลักแล้วก็เตะจนคนขับรถนั้นเสียหลักล้มลงไป
ซึ่งนี่ก็ทำให้รถเสียหลักแล้วก็สูญเสียการควบคุม
แล้วก็พุ่งไปชนกับรถยนต์อีกสามคันและรถประจำทางอีกหนึ่งคันครับ
เหตุการณ์ในครั้งนี้ส่งผลให้การจราจรติดขัดอย่างหนักนะครับ
จากว่าเป็นช่วงเช้าที่มีผู้ใช้รถใช้ถนนจำนวนมาก
นอกจากนี้ยังทำให้มีผู้บาดเจ็บถึง สิบเอ็ด คน ซึ่งภายหลังจากเหตุการณ์ตำรวจก็ได้ควบคุมตัวผู้โดยสารที่ก่อเหตุ
ซึ่งเป็นชายวัยสามสิบห้าปีและจากการสอบส่วนเบื้องต้นพบว่าคนขับรถประจำทางและผู้โดยสารรายนี้
มีปากเสียงกันเรื่องของการเปิดประตูรถจนนำไปสู่การใช้กำลังแล้วก็เกิดอุบัติเหตุตามมาครับ
ซึ่งสาเหตุหลักก็มาจากคนขับรถยนต์หรือว่าผู้โดยสารไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ครับ